เอาล่ะค่ะมาดูกระแสในโลกโซเชียลกันหน่อยเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ไม่ถึงกับร้อนแรงแต่ก็ถือว่าใช้คำว่าเมามันละกัน
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเนี่ยหยิบจับเอาคำแถลงของศิษยานุสิต
วัดพระธรรมกายมาเป็นแฮชแท็กล้อเลียนเสียดสีกันค่อนข้างเยอะเลย
คือตอนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
ให้คุณผู้ชมไปฟังคำแถลงนี้กันก่อนนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ศิษยานุสิตนั่งสมาธิ
ก็มีคำแถลงออกมาแบบนี้ค่ะ
เกรงว่านะครับว่าอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งไม่ประสงค์ ชาติมากแล้วเนี่ยคณะศิษย์เห็นพ้องต้องกันว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว เพราะการที่บ้านเมืองไม่เป็นปกติไม่เป็นประชาธิปไตยย่อมทำให้ขาดหลักประกัน
ก็การแถลงนี้แหละค่ะแล้วก็เลยเป็นประโยคเด็ดติดแฮชแท็ก
ขึ้นมาทันทีตอนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยนะคะ

จารณ์คำพูดนี้เพราะว่าเรื่องของเหตุผลที่ศิษยานุสิตออกมาอ้าง

ก็เลยโพสต์ข้อความเชิงเสียสีแล้วก็ติดแฮชแท็กนี้เป็นการล้อเลียนค่ะ
ก็เมื่อวานนี้เป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับหนึ่งใน Twitter ประเทศไทยช่วงบ่ายเลยนะคะ
ซึ่งมีผู้ใช้งานคนหนึ่งให้คุณผู้ชมไปดูบอกว่าติดแฮชแท็ก
ตอนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยข้าวมันไก่อาจจะได้แตงกวามากกว่าสองชิ้น
อีกคนนึงก็บอกเขียนข้อความบอกคนรักบอกว่า
เราจะเลิกชอบเธอแฮชแท็กตอนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
ก็หมายความว่าอีกนานกว่าเราจะเลิกชอบเธอหรือเปล่า

คือประชาธิปไตยแต่ละคนมีความหมายต่างกันไปอีกถูกไหม
และถ้าในคำแถลงเขาบอกว่าประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ด้วย
คือความหมายของคำว่าความเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์เนี่ย
แต่ละประเทศแต่ละคนก็ต่างกัน
ไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าพูดกันตรง
ทุกวันนี้เอาในโลกในประเทศเลย
ยังไม่น่าจะมีประเทศไหนที่เป็นประชาธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์
อุดมคติของแต่ละคนด้วยนะคะ

ฉันจะเลิกขี้เกียจฉันจะตั้งใจอ่านหนังสือ
ฉันจะเลิกชอบเธอฉันจะนั่นฉันจะนี่
ตามด้วยตอนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
ฟังแบบนี้แล้วนายกจะเคืองไหมอะ

ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะใช่